พาไปต่อจังหวัดสุราธานีจ้า
ไปหาของกินร้อยกันนี้
ที่นี่เนี่ยจะพาไปทานขนมปังปิ้ง
แต่ขนมปังปิ้งที่นี่เขาใช้ปิ้งแบบเตาถ่าน
แล้วบอกเลยนะไส้เนี่ยทะลักเลยค่ะ
โอ้โหคุณค่ะมันดีต่อใจนะคะ
ไปดูดีกว่าค่ะแม่ค้าขายขนมปังเนี่ย
โอ้โหปิ้งกันแบบมือเป็นระวิงไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลย
ร้านนี้ชื่อว่าร้านตั้งใจปัง
ตั้งอยู่ริมถนนสายพ่อขุนทะเล
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราธานีจ้า
ร้านนี้เป็นร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านนะคะ
แล้วบอกเลยว่าถูกอกถูกใจชาวมะขามเตี้ยกันมาก
เพราะว่าขนมปังของเขาเนี่ย

กลิ่นนี้หอมไกลไปสามบ้านแปดบ้านเลย
แล้วก็กรอบนอกนุ่มในด้วย
อร่อยถูกใจมีทั้งแบบก้อนและแบบเป็นแผ่นที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะ
นี่อาหารเช้าเหมาะมากเลยตอนนี้เนาะขนมปังปิ้งนะ
แล้วก็เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยใครสั่งแบบเป็นไส้อะ
ไส้มันจะแน่นมากเต็มปากเต็มคำเลย

นี่ดูค่ะใครชอบแบบไหนจัดได้ทั้งหมดเลยนะ
สายหวานเนี่ยเนยน้ำตาลก็มีเนยนมอะไรอย่างนี้ก็มี
สังขยาก็มีค่ะเป็นสังขยาใบเตยมีหมูหยองพริกเผาด้วย
พูดแล้วดิฉันกลืนน้ำลายตามเลยเนี่ย
อยากจะวิ่งไปสั่งสักก้อนสองก้อนเนอะ ไปเลย
ล่ะคุณผู้ชมมาดูเจ้าของร้านกันดีกว่า
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณวันวิภาวงรอดและคุณนิสาคุณาสิริกมลเธอเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเนี่ยเธอไม่ได้มาปิ้งขนมปังขายแบบนี้นะ
ขายหลังจากที่เลิกงานค่ะทำงานประจำเสร็จ
เลิกงานแล้วมาขายขนมปังปิ้งต่อ แล้วเขาบอกปรากฏว่าขายดิบขายดีมากขายดีไหม
คือลูกค้าเนี่ยปังมากรายได้วันหนึ่งเนี่ยนะ
แปดร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยทีเดียวขายดี
ใครสนใจอยากจะไปอุดหนุนก็ไปกันได้นะคะร้านตั้งใจปั้ง
อยู่ที่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
อะถ้าหิวตอนเช้าอดใจรอกันนิดนึง
เพราะว่าเขาขายหลังเลิกงานค่ะ โอ้
เปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มจ้า ครับ
ใครไปไม่ถูกโทรสอบถามไปเลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้
ศูนย์ แปด เจ็ด แปด แปด สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เยี่ยมไปเลยนะคุณนะ
แม่คนขยันทำมาหากินอยู่ที่ไหนก็ประสบความสำเร็จใช่ค่ะ